เกิดอะไรขึ้นกับคุณหนุ่มกัญชัยอะพี่
อย่าไปเอาอะไรกับนางน้ำตาลนางตกวันนี้คืนที่ฉันแม่
ตายแล้วนะโทรศัพท์ฉันแบบว่าแล้วนักข่าวโทรมาถามว่าฉันบอกอย่าไปเอาอะไรกับนาง

อะไรวะอย่าเนรคุณ
คนที่ยื่นมือให้เราในยามลำบาก
ถ้ายังทดแทนบุญคุณเอ๊ะหลอกด่ากูหรือเปล่า

อย่างน้อยก็อย่าแว้งกัดเขา
แคปชั่นว่าเรื่องนี้มีอยู่จริง
แท็กความเป็นเหตุสังเกตได้ว่ะ
ความเฮียเป็นเหตุสังเกตได้

มันก็แค่บอกว่าเรื่องนี้มันมีอยู่จริง
พี่หนุ่มไปเจออะไรมาในฐานะเป็นน้อง

พี่บอกว่าสารแหน่

คิดไม่ออกบอกไม่ถูกตื่นมาเย็นตื่นมาหงุดหงิดก็กด

พอพี่หนุ่มลงไปอย่างนี้ร้อนตัวนะโทรหาพี่หนุ่มเลยนะ
ที่เคลียร์ที่โทรมาเคลียร์ว่าผมหรือพี่
อ้าวไม่ใช่แล้วหนุ่มศัตรูน้อยเหรอ ไม่ใครอะ
อย่าลืมว่าหนุ่ม ไม่ใครอะ ก็
นักแสดงอารมณ์ขันท่านหนึ่งที่โทรหาพี่หนุ่มครั้งนั้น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

แต่หนูอยากรู้ไงพี่เรื่องส่วนตัวแหละสนุก
ถ้าเรื่องส่วนรวมไม่สนใจเรื่องส่วนตัวสนุกพี่
จริงจริงก็ต้องห้ามสอมากเลยบางที